พาไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าขึ้นเหนือดีไหมครับ
เพราะว่าอากาศยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
เป็นปรากฏการณ์ขาวโพลนเต็มยอดดอยอินถนน
วยงามทีเดียวครับ นี่นะฮะเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวครับ ช่วงที่เดินทางไปเที่ยวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยอดดอยอินทนนท์มองแบบนี้นึกว่าเกาหลีนะ เพราะว่าแต่งตัวกันเต็มมาก
ก็อยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเนืองแน่นมากแล้วก็เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนั่นเองนะครับ
นายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บอกว่า อุณหภูมิยอดดอยเนี่ยลดลงเหลือ ห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น ส่วนอุณหภูมิยอดหญ้าเหลือ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ
ซึ่งขณะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานอุณหภูมิเนี่ยสี่องศาทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งขาวโพลนบนยอดหญ้าที่ใบไม้ที่หล่นลงมาบนพื้นด้วยนะครับ
ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่แห่ขึ้นไปเที่ยวจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าในช่วงเช้ามืดบนยอดดอยจะมีการจราจรค่อนข้างหนาแน่นอย่างที่เห็นแบบนี้
ต้องช่วยกันเร่งระบายรถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
พอมาถึงช่วงกลางวันก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติเพราะคนก็เริ่มลงจากดอยแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวไทยขึ้นไปเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ส่วนต่างชาติขึ้นไป สองร้อยห้าสิบ
คนนะครับ รถยนต์ที่ขับขึ้นไปเนี่ย หกพันหกร้อย คัน ก็ทำให้เกิดการจราจรติดขัดนะครับ รถจักรยานยนต์ สองพันแปดร้อยเจ็ด คันนะครับ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากจีนเนี่ยยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลง แล้วก็มีลมแรงนะครับสำหรับยอดดอยสูงในภาคเหนือ

รถติดสองรถที่ไปเนี่ยทะเบียนกรุงเทพเยอะมากคุณนั่นแสดงว่าคนเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่เยอะ ครับ